ครับมีอยู่คลิปหนึ่งเกิดขึ้นที่แม่สอดจังหวัดตาก
ทำให้วันนี้ในอำเภอแม่สอดเนี่ยต้องออกมาชี้แจงนะฮะ
เพราะว่ามีคนเห็นแล้วบอกไม่สบายใจนะฮะ
เนี่ยฮะเป็นแคมป์คนงานแห่งหนึ่งนะครับ
แต่จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเดินเอาไม้ไล่ตีแรงงานชาวเมียนมานะครับ
คนที่เห็นคลิปนี้เนี่ยบอกว่าโอ้โหทำไมต้องรุนแรงกันขนาดนี้ล่ะ
แล้วบางคนมีท่าทางเหมือนกับจะชักปืนออกมาด้วยหรือเปล่านะฮะ
นี่ฮะ จะเห็นว่าเนี่ยฮะมีไม้เห็นไหมครับมีไม้ในมือแบบนี้นะครับ
ผู้ที่โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้เนี่ยบอกว่าไหนว่าแรงงานถูกกฎหมายจะได้รับสิทธิประโยชน์ที่พึงได้รับ
นี่คือสิ่งที่พึงได้รับหรืออยากให้มองแบบมีเมตตากันหน่อย
เราไม่ใช่ตัวแพร่เชื้อโรคนะ เราคือผู้ร่วมชะตาเดียวกับคุณนี่นะฮะ
เพราะว่ามันจะมีภาพเหมือนกับเดินไล่ไล่แล้วก็เอาไม้ตีเหมือนกับจะให้เขาต้องไปทำตามกฎระเบียบหรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ
เราก็ตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะ
คือเรื่องนี้เกิดขึ้นที่บ้านพักคนงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่บ้านผาลาดหมู่สองตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ผู้ชายที่ท่านเห็นในคลิปที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่จริงนะฮะเจ้าหน้าที่ชุมชนผาลาด
ตามข้อมูลคือเข้าไปตรวจสอบที่พักคนงาน แล้วต้องเรียกให้แรงงานเมียนมาเหล่านี้เนี่ยออกไปตรวจเชิงรุกเพื่อหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ค่ะ ตามที่สาธารณสุขแม่สอดเนี่ยประสานแจ้งมานะ
แต่ทำไมมาเรียกแล้วต้องตีกันขนาดนี้อ่าเดี๋ยวฟังท่านนายอำเภอแม่สอดนะฮะที่ท่านชี้แจงเอาไว้นะครับ ใช้ไม้ก็ไม่ใช่ไม้ใหญ่อะไรครับเป็นเหมือนกับ เศษไม้ที่จะตีธรรมดาเพื่อจะ ให้เข้าไปเข้าอยู่ใน ที่กักกันนะครับ
ที่กักตัวของที่โรงงานจัดให้เกิดจังหวะอาจกันมีการถกเถียงแล้วก็ ไปเห็นก็อาจจะใช้อาวุธ ทาง ชุดทรบโดยเพื่อนผู้ใหญ่บ้าน
ออกมาเพื่อจะควบคุมไม่ให้เกิดเรื่อง ผู้ใหญ่เห็นว่าไม่มีอะไร รุนแรง
ก็เก็บอาวุธไว้เหมือนเดิม อ่านี่ฮะท่านนายอำเภอท่านชี้แจงนะครับ
แล้วก็บอกว่าชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านที่เข้าไปในโรงงานเนี่ย
เนื่องจากทางจังหวัดมีคำสั่งปิดโรงงานให้ฝ่ายปกครองเนี่ย

ไม่ให้แรงงานเนี่ยจะหลบหนีด้วยนะ
คือเราก็ต้องให้กักตัวด้วยแล้วให้มาตรวจเชิงลุกด้วย
ก็อยากให้เข้าใจในมุมหนึ่งว่าทุกคนก็ทำงานอย่างเหนื่อยล้า
แต่เจอบางคนดื้อเข้าไปหรือว่าไม่เชื่อ
ก็อาจจะต้องมีวิธีการอะไรประมาณอย่างนี้
แต่ว่าทางอำเภอก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนไปยังเจ้าหน้าที่
แล้วว่าจะต้องบริหารอารมณ์แล้วก็ใช้วิธีที่ละมุนละม่อมมากกว่านี้